ในเบื้องต้นก็คือข้อหาว่าขับรถประมาท

ครับ
พร้อมที่จะไปสอบปากคำอะไรเขาเพิ่มเติมอะไร
นะครับหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะจะเกิดจากขับรถประมาทเพียงอย่างเดียวหรือเปล่า
หรือว่ารถมีปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ

เคครับ ถึงไหนแล้วคะ ตอนนี้

แต่มันมีหนึ่งมีหนึ่งข้อหาคือข้อหาประมาทจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ
ไอ้กรณีรถเบนซ์ เนี่ย มันมีอีกข้อหนึ่งที่เขาสงสัยกันว่าเออจริงๆรถ ใช่ ฮะ

กล้อง ที่ติดอยู่กับรถ โอเคนี่กำลัง
ตรวจสอบจุดนี้ได้ยัง ขอได้ตรวจสอบแล้วคือไอ้กล้องที่ เป็นกล้องเกี่ยวกับ วัดปริมาณน้ำฝนครับ เป็นเป็น
มีหลายคนค่ะที่เขา ตามคดีนี้แล้วก็กลัวว่าคดีนี้จะเงียบเหมือนกรณีอื่น
ก็คงไม่เงียบ นะครับก็ ประทับตามรูปคดีครับให้ความเป็นธรรมท่าน มีความคิดเห็นยังไง

เขาเจ็บมากไหมพี่ ก็ก็เจ็บพอสมควร อืม จุดไหนบ้างครับ ก็ยังไม่

แล้วได้คุยกับทางคุณหมอที่นี่หรือยังคะเรื่องของอาการผู้ป่วย ยังยังไม่ได้คุยกันครับวันนี้จะคุยกัน อยากหาได้ก็

กลิ่นสุราไม่มีอะไรฮะ ไม่มีสุราไม่มีอะไร ไม่มีกลิ่น อ๋อ ตรงนี้ก็ แต่ก็อยู่ในการที่มันช็อกมัน ไม่ได้สติอะไรครับ มีคนเอา

เป็นเพื่อนร่วมรุ่น พระปกเกล้ากับคุณพ่อของคนขับรถเบนซ์นะฮะ วัน
วันแรก หลังจากเกิดเหตุนะครับ

ผม ในฐานะเป็นเพื่อนพ่อ แล้วก็รู้จักน้องจ๊อบ มาตั้งนานเป็นอย่างดี
ผมเป็นคนแรกที่เข้าไปสนิติเวช ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ นะครับ
ไปพบกับญาติผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่าย นะครับ
ทั้งน้องเบนซ์และน้องไก่ต้ม นะครับ
ที่สาเหตุที่คุณพ่อเขาไม่ไปตอนนั้น
เพราะน้องจ๊อบอยู่ห้อง ไอ ซี ยู
เขามาดูแล การเจ็บป่วยของน้องจ๊อบอยู่
ผมในฐานะเพื่อนไปดูแลแทนนะครับ

เขาตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่ไหน นะครับ
ก็ได้รับการตอบรับและการต้อนรับจากญาติทั้งสองเป็นอย่างดี
หมายถึงผู้ตายนะฮะ พอ
ผมรู้ว่า น้องเบ้น ตั้งศพบำเพ็ญกุศลนะ
ที่วัดสีชมพูที่ปทุมธานี
และทราบข่าวว่าน้องไก่โต้ง

วันยาววนที่จังหวัดจันทบุรี
ผมก็เลยแจ้งให้ คุณเจษฎาวีรพรซึ่งเป็นพ่อทราบ
เย็นวันนั้น คุณเจษฎาวีรพรเนี่ย
ก็ได้เดินทางไปร่วมงานศพของน้องเบนซ์เป็นอันดับแรก นะครับ
แล้วก็ไปขอโทษสิ่งที่เกิดขึ้น

ไปเคารพศพน้องเบน ซึ่งของแม่น้องเบนที่พูดกับ คุณเจษฎามา
ผมก็ได้ยิน ทำให้คุณเจษฎาน้ำตาแทบไหล
เขาถามมาว่า ลูกเป็นยังไงบ้าง หมายถึงลูกคุณเจษฎา นะครับ
คุณเจษฎา มาคุยกับผมว่า สังคมยังเป็นแบบนี้
มีคนดีแบบนี้ ไม่น่าเชื่อ ทั้งที่ลูกคุณเจษฎาเนี่ย
ขับรถชนลูกเขาตาย แต่เขากลับเป็นห่วง
ลูกของคุณเจษฎาเอง นะครับซึ่ง
คุณเจษฎา ตอนนั้นน่ะผมเห็นแล้วแทบร้องไห้
ตัวผม ก็แทบร้องไห้ที่เห็นสภาพตั้งแต่นิติเวช
มีการตั้งใจไหมผมคิดว่าทุกท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน
นาทีแรกจนถึงนาทีนี้ เราทำดีที่สุดแล้ว
แล้วก็ได้ร่วมทำบุญ กับครอบครัวทั้งน้องเบ้น

ซึ่งผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยตลอดในฐานะ
เพื่อนของคุณเจษฎาและ เห็นน้องจ๊อบมาตั้งแต่ นานแล้วนะครับ
อันนี้คือ ข้อสรุปเบื้องต้นที่จะนำเรียนสื่อให้ทราบ

สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในโซเชียลต่างๆเนี่ย

เหมือนว่าเราทอดทิ้ง เหมือนว่าเราไม่ได้ทำอะไร ครับอันนี้คือมุมของทางพี่เจริญแต่ว่าในมุมของคุณพ่อ

ผมรีบกลับมากรุงเทพเลย
แล้วก็โทรให้เพื่อนช่วงนั้นบอกว่าเฮ้ย
ช่วยไปนั่นหน่อยเพราะผมต้องรอเครื่องบิน
เอ่อเครื่องใช่ไหมฮะเครื่องยังไม่ไม่ไม่ออกผม
ยังยังไงก็จะกลับมาให้เร็วที่สุด แล้ว พอรู้ว่าว่าคุณเจริญ
รู้ว่า ผู้ตายหรือน้องไก่ต้มกับน้องเบ้นเนี่ยอยู่วัดอะไร
ในวันแรกที่จัดงานศพ ผมก็ไปเลยนะฮะ
แล้วก็ได้ ขอขมากับ คือใครถูกใครผิดผมไม่ได้พูด
เพราะ มันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก ก็ไปได้มีโอกาสพูดคุย
ขอขมากับทางพ่อแม่ของ น้อง สิ่งที่ ซาบซึ้ง และประทับใจ ผมถึงวินาทีนี้
ก็คือว่า แทนที่จะโกรธเคืองที่ลูก
ผม ขับรถไปทำให้
ลูกเขาเสียชีวิต เขากลับมาบอกผมว่า มาถามถึง ลูก ว่าเป็นไงบ้าง
ให้บอกลูกว่าไม่ต้องเป็นห่วง จะได้หายเร็วๆ
นี่เป็นคำพูด จาก คุณแม่ของน้องเบน ผมจำได้ทุกคำพูด
บอกว่าไปให้บอกลูกว่าไม่ต้องเป็นห่วง จะได้หายเร็วๆ
เพราะคุณแม่ถามผมว่าลูก เป็นไง
ผมบอกตอนนี้ยังอยู่ ไอ ซี ยู ยังพูดไม่รู้เรื่อง
และผมก็บอกว่าพรุ่งนี้ ผมก็เลยไม่อยากซักไซ้เขาต่อ
ได้รับบาดเจ็บตรงจุดไหนบ้างไหมครับตามร่างกาย
คือตอนนี้เขาจะเข้าห้องน้ำเนี่ยเดิมทีก็ต้องใช้สวนเอา
แต่ตอนนี้เข้าห้องน้ำเขาก็ ต้องเอ่อ ใช้ไอ้ walker ที่ที่เดิน
เพื่อเข้าห้องน้ำ เพราะว่า เพราะว่าเพิ่งออกจากห้อง ไอ ซี ยู อืม ก็คือออกจาก
มาได้แค่วันเดียว คุณพ่อครับเอ่อใน
มาเคารพศพมาขอขมาอีกคนหนึ่งเพราะวันนี้เขาติดธุระมาไม่ได้
คุณแม่น้องเบนบอกว่า ไม่ต้องให้มาหรอก
ให้อยู่ดูแลลูก ลูกจะได้หายไวๆ
นี่คือคำพูด ที่ไม่ได้เสริมแต่งไปถามพ่อแม่เขาได้

อาการของคุณจ๊อบอะค่ะเป็นไงบ้างคะ

ยังไม่รู้ว่าจะต้องผ่าตัดหรือเปล่านะฮะ

ไม่ได้ คุยกับคุณหมอ

แต่สมองก็กำลังดูอยู่

เขาก็บอกว่าใส่ชุดสีขาว

แล้วคืนนี้นี่ผมใส่ชุดนะฮะผมไม่ได้เตรียมมา
ให้สัมภาษณ์หรือให้ข่าว ผมก็ใส่ชุด สีขาวมา
คืนนี้ผมก็จะไป งานศพของน้องเบนอีก ค่ะคุณ
ไม่ใช่ เวลาที่เราจะคุยเรื่องคดีความ กับ ญาติเขาอะนะฮะ
เพราะว่า คือทำให้เกิดคนตายมันก็ผิดอยู่แล้ว
แต่ไม่ต้องขณะที่ผมไปเคารพศพไปแสดงความเสียใจกับพ่อแม่ของของของของน้องเบนและน้องไก่โต้งเนี่ยนะฮะผมจะ
ผมไม่ได้พูดเรื่อง ดูแล ชดเชยค่าเสียหายใดๆทั้งสิ้น
อีกวันหนึ่งผมก็ไปที่จันทบุรี

คุณเจริญเนี่ยเป็นเพื่อนที่สนิท
เพื่อนรักเขาไม่สบายเมื่อกี้ท่านทุกท่านก็เห็นเขาไอแคกแคกแคก
ไปตลอดทางเขาก็ยังไปกับผมเพราะว่าเป็นเพื่อนกัน นะฮะที่ข่าวบอกว่าทำ
ไอ้นั่นเป็นเป็นรถ สี่ประตูแต่ข่าวบอกว่าเป็นแซดสี่
ที่ บอกว่า จะ ถ้ามีอะไรสอบถามจากเจนนิสวีรพร ใช่ไหมฮะ อ่าใช่
คุณพ่อครับในส่วน คงทราบใช่ไหมฮะมันเป็นรถสองประตู
แต่รถที่ลงที่ส่งในโซเชียลเนี่ยที่เป็นสีขาวซีรีส์สาม สี่ประตู
มันรถคนละซีรีส์กันเลยอะ คำถามที่ว่า ทะเบียน หลังจากเขาเปลี่ยนมา
ใช้ รถเบนซ์คันนี้ ทะเบียนมันก็ย้ายมาอยู่รถคันนี้ นะฮะ
ที่โซเชียลบอกว่าโอ้ยทำทะเบียนอะไรได้อันนี้ทะเบียนรถ
อุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ นะฮะ ค่ะ
ว่าถ้าคุณใช้รถมาคงไม่มีใครที่ขับรถไม่เคยชน
รถจอดอยู่เฉยเลยยังมีคนมาชนเลย
แต่ครั้งนี้หนักที่สุดแล้วในชีวิตเขา
ผมเคยจอดอยู่ติดไฟแดงอยู่อะอยู่อยู่
ไม่รู้ใครก็ขับมาชนผมผมยังงงเลยว่าเออผม

นี่มันเคยอยู่ แล้ว เนาะ เฉียว เฉียวชน เฉียว ชน เฉียว ชน ตั้งแต่

สองสามครั้งอะไร มี

เคยเคยมีอันนี้ยอมรับว่ามี
ตัวผมเรื่องเฉียวชนเนี่ยผมยังมีเป็นสิบครั้งเลยนะ
ยอมรับว่าความเสียใจและความสูญเสียมันเยอะ
เป็นการสูญเสียครั้งแรกของเขา

ก่อนหน้านี้เขาชนคนตายมาเป็นสิบเป็นสิบไม่ใช่นะครับ
เป็นเรื่องแค่เฉียวชนกัน ในอดีตนะครับอยากอยาก
อยากวอนอยากวอนสื่อมวลชนและโซเชียลนะครับ
ที่ให้ ให้ข่าวเท็จหรือไม่รู้เรื่อง แชร์ข่าวออกไปนะครับ
เราเราเราเสียใจนะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับว่าให้ติดต่อลูกสาวของคุณเจษฎา
แล้วก็งบการเงินของบริษัทเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ซึ่งเรายืนยันว่าเราไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้น
ตอนนี้เราคิดเพียงว่าจะทำไงให้น้องทั้งสองไปสู่สวงสวรรค์
ตามภพที่เขาความดีที่เขาสร้างนะครับ

คือ ขณะนี้เนี่ยนะฮะรับผิดชอบยังไงเราต้องรับผิดชอบอยู่แล้วนะฮะ
มี ลูกเขาทั้งคน ผมก็มีลูกสองคน นะฮะ
น้องเบนครอบครัว เขาก็มีลูกสี่คนผมสอบถามมาหมด
น้องเบนเป็นลูกคนโต ส่วนน้องไก่โต้งเนี่ยก็มีน้องสาวแค่คนเดียว
ผมก็มีลูกสองคน ถ้าใครเป็นพ่อแม่ก็ต้องรู้ต้องนั่นนะฮะ
สูญเสียลูก ตายไม่มีใครที่จะไม่เสียใจ
คือขณะนี้ยังไงเราก็ต้อง รับผิดชอบกับครอบครัวเขา
แต่ไม่ใช่ณวินาทีนี้ วินาทีนี้ก็คือว่า
ไปให้กำลังใจพ่อแม่เขาไปงานศพสลับกันไปกับธัญญา นะฮะ
คนหนึ่งไปที่หนึ่งเพราะแยกร่างกันไม่ได้
ผมไปอีกวันหนึ่งภรรยาเขาก็ไปอีกวันหนึ่ง
สลับกันไปฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เรา
เพราะว่าชีวิตคนมันชดใช้ด้วยเงินทองไม่ได้ นะ
ฉะนั้นขณะนี้เราจะไม่ไปซ้ำเติม
ความสูญเสียของพ่อแม่ที่เขาเสียใจอยู่แล้ว นะเราสิ่งที่ทำดีที่สุด
คือเพื่อแสดงสปิริตของเราว่า เรารับผิดชอบนะเราไม่ได้หนีหน้านะ
งานศพเราไปสลับกันไป คืนนี้ผมเตรียมชุดใส่เสื้อขาวกางเกงดำมา
ผมก็จะไป ไม่ใช่ ว่า เราขอ อนุญาตไปเผาด้วย วันเผา วันเผาก็ขออนุญาตแล้ว
น้องไก่ต้มเผา วันเสาร์บ่ายโมง ที่จันทบุรี จันทบุรี
น้องเบ้นเผาวันอาทิตย์สี่โมงเย็น
ตั้งใจจะไปอยู่แล้ว คือขณะนี้มันไม่ใช่เวลาที่เราจะไป
พูดเรื่องชดเชยค่าสูญเสียค่า ที่ทำให้ลูกเขาตาย
มันไม่ใช่เวลานะฮะคงคงทราบนะฮะว่านี่มันไม่ใช่เวลาที่เราจะคุย แล้วตามรูป
ที่เกิดเหตุ นะครับ สภาพน้องจ๊อบอยู่ ไอ ซี ยู ตำรวจ ไม่สามารถที่จะไปสอบปากคำ
ไม่สามารถที่จะ ให้ จ็อบให้การอะไรได้
การแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ย ผมว่า ไม่ มันมันเป็นเรื่องที่เรายอมรับได้อยู่แล้ว

เราเราไม่ได้บอกว่าเราไม่ผิดณนาทีแรกจนถึงนาทีนี้ เราทำเพื่อไถ่ถอนความผิดที่เกิดขึ้น
เราไม่ได้ปฏิเสธความผิด โดยเฉพาะตระกูลวีรพรรับผิดชอบ
ตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีนี้เราก็ยังบอกว่าเราต้องรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นะครับ แล้วก็ณวันนี้ได้ข่าวว่าตำรวจแจ้งมาว่าจะมาแจ้งข้อกล่าวหา เราก็ยินดีที่จะรับทราบข้อกล่าวหา ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องแล้วว่าเราทำกันเต็มที่ใช่ไหมครับ เราทำกันตามตามกำลังและตามความเป็นจริงที่มีอยู่
และอยากส่งวิญญาณให้น้องทั้งสองขึ้นสู่สวงสวรรค์น้องทั้งสองเป็นคนดีมาก นะครับ
พระเกจิอาจารย์ทั้งหลาย มาให้กำลังใจคุณเจษฎาด้วย บอกว่า เป็นกำลังใจให้นะ
ซึ่งเราก็ซาบซึ้งทั้ง พ่อแม่คนตาย แล้วก็พระเกจิอาจารย์ที่ให้กำลังใจเรา ทางนี้นะครับ
เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย ในส่วนของโซเชียลอาจเป็นความเข้าใจผิด เข้าใจคลาดเคลื่อน
ในส่วนที่ คิดว่า เหมือนเคสอื่นๆที่ไม่รับผิดชอบอะไรนะครับอันนี้เราเข้าใจได้